สวัสดีครับจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ยังคงเกาะติดสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่ตอนกลางไปจนถึงตอนล่าง
ต้องเฝ้าระวังครับตั้งแต่ค่ำคืนนี้เป็นต้นไป
จะเป็นช่วงเวลาที่บริเวณความกดอากาศต่ำเนี่ยนะครับ
เลื่อนตัวผ่านจุดดังกล่าวพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังดังนี้นะครับ
ชุมพร สุราธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลนะครับ
ทะเลในบริเวณดังกล่าวก็จะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ
ซึ่งจุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสามเมตร

ช่วงกลางวันที่ผ่านมาก็จะพบว่ามีกลุ่มฝนขนาดใหญ่ก่อตัว
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางไปจนถึงตอนล่างนะครับ
แต่ว่านี่เป็นแค่เพียงแค่ส่วนปีกเท่านั้นนะครับ
เพราะว่าส่วนจุดศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยนะครับ
ตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวประชิดในประเทศมาเลเซียอยู่นะครับ
การว่าหลังเที่ยงคืนนี้เป็นต้นไปก็จะค่อยเคลื่อนที่ขึ้นฝั่ง
แล้วก็ส่งผลต่อสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
โดยจะขึ้นฝั่งในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างฝั่งอ่าวไทยนะครับ
แล้วก็จะไปลงแถวบริเวณพื้นที่จังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่นะครับ

การว่าในบริเวณดังกล่าวนั้นจะมีฝนตกลงมานะครับ
หลังจากยอมความกดอากาศต่ำยอมนี้ลงทะเลแล้ว
ก็คาดการณ์ว่าก็จะเคลื่อนที่ต่อไปแถวบริเวณประเทศอินเดียนะครับ
แน่นอนครับจากสถานการณ์ฝนที่ตกมาแบบนี้
ต้องระวังใครที่จะเดินเรือนะครับ
ต้องระวังในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยเนี่ยนะครับ

จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสามเมตร

เพราะว่าอาจจะเกิดความสูญเสียเกิดขึ้นได้
ที่เป็นแบบนี้เนื่องจากว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป

จะดูดเอามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ

สถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้แล้ว
ยังเอาความหนาวเย็นจากบริเวณทางตอนบน

ภาคอีสานภาคเหนืออีกด้วยนะครับ

กระแสลมที่แรงอาจจะส่งผลต่อการ
ฟืนติดไฟอาจจะเกิดเพลิงไหม้เกิดขึ้นได้นะครับ
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็ดูแลรักษาสุขภาพ
แล้วก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วย

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ